เกือบยี่สิบปีในวงการบันเทิงกับเส้นทางสายนี้ของแตงโมนั่นเอง
เธอมีผลงานการแสดงผ่านสายตาคุณผู้ชมมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนค่ะ
แต่เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูผลงานเรื่องเก่าของเธอ

จนทำให้แตงโมนั้นกลายเป็นที่รักของทุกคนค่ะ
เบนจาคีตาความรักขับละครรวมดาวรุ่งของวิกหมอชิดนะคะที่ออกอากาศไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
เป็นหนึ่งในโปรเจคที่สร้างชื่อของแตงโมพัทรธิดาหรือว่าแตงโมนิดานี่นะคะ
แม้ว่าตอนนั้นแตงโมจะได้รับบทบาทเป็นแก๊งนางร้ายค่ะ
แต่ด้วยความโดดเด่นของหน้าตาที่สะสวยหมวยแล้วก็น่ารักนะคะ
ทำให้หลายคนจับตาว่าเธอคนนี้แหละที่จะสามารถขึ้นแท่นนักแสดงแถวหน้าของวิกหมอชิดได้ไม่ยากค่ะ
และแน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นานนะเธอก็ได้ร่วมเล่นละครเรื่องอุ่นไอรัก
ในบทบาทของการติมาหรือว่ากาวาวสาวห้าวสู้ชีวิตคู่กับคุณซีซีวัตนั่นเองค่ะ
และยังมีอีกสองนักแสดงอย่างคุณเติ้ลตะวันแล้วก็เชียร์ที่คำพรเพื่อนรักของเธอที่ร่วมเล่นละครด้วยกันนะคะ
และแน่นอนละครเรื่องนี้ดังมากเป็นละครน้ำดีที่สะท้อนสังคม
รวมไปถึงบทบาทที่แตงโมได้รับก็เรียกว่าเป็นบทบาทแจ้งเกิดให้เธอสุดๆค่ะ
เพราะส่งให้คนทั้งประเทศนั้นชื่นชอบฝีมือการแสดงของเธอ
และที่ตอกย้ำถึงความสำเร็จก็คือการกวาดรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมจากหลายสถาบันในปีนั้นนะคะ
จนทำให้ชื่อของแตงโมก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดสีค่ะ
ภายใต้การดูแลของคุณแดงสุรางเปรมปรีนะคะที่ได้หยิบยื่นโอกาสดีๆผ่านบทละครให้กับแตงโมมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยายใบบ้ายายใบบ้านี่เล่นกับคุณออยธนานะคะ
รุ้งเคียงดาวเหมือนเราจะรักกันไม่ได้แล้วก็อีกหลายเรื่องก็คือดังทุกเรื่อง
ตอนนั้นนี่นะคะบอกเลยว่านางเอกที่จะได้มาเล่นละครของอาตู่นี่นะคะ

ซึ่งละครกาสานาคาค่ะก็ถือว่าเป็นอีกผลงานละคร
ที่หลายคนจดจำแตงโมเลยก็ว่าได้
ในสมัยนั้นนี้นะคะเด็กหลายคนเขามีแบ่งทีมกันด้วยนะคุณ
ว่าจะเป็นทีมนาคหรือว่าทีมครุฑ
คุณผู้ชมเวลาดูละครก็อินเหมือนกันเด็กเขาก็ดูกันเยอะเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งตัวละครวินตาที่แตงโมได้รับ
ก็เป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมในเวลานั้นไม่น้อยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ปีของแตงโมนะคะภายใต้ชายคาวิกหมอชิด
รับแสดงบทนำในละครถึงยี่สิบห้าเรื่องค่ะ
และมาปิดท้ายกันที่สองละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ดนะคะ

อย่างเรื่องวันนี้ที่รอคอยนักสู้มหาการค่ะ
ซึ่งเรื่องวันนี้ที่รอคอยเป็นอีกครั้งที่แตงโม
ได้พลิกมารับบทร้ายในบทบาทของเหม๋ยอิง

แต่เรื่องนี้นอกจากฝีมือการแสดงที่แบบโอ้โหคุณภาพคับจออยู่แล้ว
เรายังได้ เห็นความ สวยของ แตงโมแบบจัด เต็มอีกด้วยค่ะเพราะว่า ปกติแล้ว ผู้หญิง คนนี้
เสื้อผ้าหน้าผมที่สวยหรูหรา
สง่าแล้วก็เซ็กซี่ในทุกฉากที่เธอออกมาเลยนะฮะ
ในขณะเดียวกันที่ละครเรื่องนักสู้มหาการค่ะ
เธอต้องรับบทเป็นสาวสายบูค่ะ
ประกบกับพระเอกสุดฮอตเลยนะครับ

กำไรของคุณผู้ชมก็คือความสวยเซ็กซี่ของแตงโมนั่นเอง

หลังจากนั้นค่ะแตงโมเองก็ได้หมดสัญญากับทางวิกหมอชิด
เดินต่อในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงอิสระค่ะ
ก่อนจะมีผลงานคุณภาพสู่สายตาแฟนละครจนถึงปี สองพัน
และหลังจากนั้นเราก็เป็นที่ทราบกันว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับเธอขึ้น
นี่เป็นเรื่องสุดท้ายนะคะที่เธอได้ถ่ายทำเอาไว้ยังถ่ายไม่เสร็จนะฮะ
ไปได้แค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองสำหรับละครเรื่องคุณชาย
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อจากนี้ละครเรื่องนี้จะใช้ชื่อเรื่องว่าคุณชายหรือเปล่า
อันนี้เป็นชื่อเรื่องอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าแฟนละครบอกเอาไว้เลยว่า
ไม่ว่าเรื่องนี้ต่อจากนี้ไปจะให้ใครมารับบทบาทแทนคุณแตงโมเนี่ย
อย่าตัดฉากที่คุณแตงโมแสดงไว้แล้วเด็ดขาด

อยากเห็นเนาะฝีมือการแสดงยังคิดถึงแหละ ค่ะ
คือเล่าให้ฟังนิดนึงละกันเรื่องคุณชายนะคะ
คือว่าด้วยความตั้งใจของแตงโมแล้วพี่โปไปด้วยค่ะ
เขาจะมีการคุยเล่นกันว่าวันนี้ฉันจะไปเข้าฉาก
แล้วก็คือยังไงรู้ไหมคะด้วยความที่นักแสดงของพี่ป๊อกอย่างนี้

คือเขาจะไปกลางโต๊ะก็จะบอกฮิปโปว่า
เธอเลือกกลางโต๊ะใกล้กับคนที่แบบว่าปั๊วเลย

นางก็ไปกางโต๊ะคือในไลน์ที่คุยกันวันสุดท้าย
เพราะว่าคือวันที่เกิดเหตุคือวันพฤหัสที่ยี่สิบ
แต่วันที่ ยี่สิบสาม ยังถ่ายเรื่องนี้อยู่เลย
กลางโต๊ะข้างพี่ป๊อกปียธิดา
คือเวลากลางโต๊ะคือในกองถ่ายมันจะมีโต๊ะแบบแยกกัน

คือจะบอกว่าผลงานชิ้นสุดท้ายของแตงโม

เพราะว่ามันเป็นเหมือนการกลับมาของเธออีกครั้งหนึ่ง

สู้ชีวิตเนี่ยแหละค่ะเป็นน้องเป็นน้อยแล้วก็คือตรงเป็นลูก

เพราะว่าต่อจากเรื่องนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฟิตติ้ง
เป็นละครพีเรียสซึ่งบทดีมากจริงนะคะ
แล้วก็คือต้องบอกตรงว่าเธอตั้งใจมาก
คือพี่แจ๊คพูดแบบนี้ดิฉันนึกถึงคำนึง

เพราะว่าคุณแตงโมเขาได้พูดไว้ก่อนเสีย
เขาบอกว่าแอนนาเธอว่าฉันจะกลับมาดังอีกครั้งได้หรือเปล่า

ฟังแบบนี้ก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ